ที่ถนนสายเอเชียมุ่งหน้าประตูสู่ภาคเหนือกันก่อนค่ะ
ที่บริเวณสะพานเดชาติวงศ์ในอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาการจราจรเริ่มหนาแน่นนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณคอขวดเชิงสะพาน
และจุดทางร่วมทางแยกต่างๆ
เจ้าหน้าที่นับร้อยนายเลยค่ะกระจายกำลังอำนวยความสะดวก
คาดว่าการจราจรจะหนาแน่นขึ้นในช่วงดึกนะคะ
แนะนำว่าควรจะเลี่ยงเส้นทางตรงนี้เพื่อความสะดวก
และควรจะเตรียมความพร้อมของรถ

ถ้าง่วงจอดพักที่ปั๊มหรือว่าจุดบริการต่างๆก็ได้นะคะ
การจราจรบนถนนพหลโยธินในจังหวัดสระบุรี
มุ่งสู่ถนนมิตรภาพจังหวัดนครราชศรีมาประตูสู่อีสาน

รถเยอะค่ะรถติดนะคะ
วิ่งได้เนี่ยความเร็วไม่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โดยเฉพาะอำเภอหนองแคร์เข้าตัวเมืองสระบุรี
ถนนมิตรภาพรถหนาแน่นช่วงอำเภอมวกเหล็ก
ยาวไปจนถึงเขตตำบลกลางดงอำเภอปากช่อง
ชะลอตัวแล้วก็จะติดช่วงทางขึ้นเนินนะคะจะติดยาวหน่อย
จากนั้นก็พอจะวิ่งได้เร็วหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมสามารถเลี่ยงไปใช้ทางหลวงพิเศษหมายเลขหก
หรือมิตรภาพมอเตอร์เวย์เลี่ยงการจราจรติดขัดได้ค่ะ
ส่วนการจราจรบนถนนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด
เส้นนี้คือมุ่งหน้าสู่ภาคตะวันออก
การจราจรเริ่มติดขัดตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะคะ
คาดว่ารถจะหนาแน่นขึ้นในช่วงดึก
แนะนำให้ใช้ความเร็วอย่างเหมาะสม
แนะนำว่าถ้าเลี่ยงได้นะคะก็เลี่ยงไปใช้ทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ผ่านมีนบุรีหนองจอก
หรือทางหลวงหมายเลขสามสี่บางนาตราดทางพิเศษบุรพาวิถี
หรือทางด่วนหมายเลขสามถนนสุขุมวิทย์ออกสู่ภาคตะวันออก
เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดแต่ถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรนะคะ
มีหมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นหมายเลขสำหรับเหตุด่วนเหตุฉุกเฉินนะคะ
ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้แบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
นี่หมายเลขโทรศัพท์สำหรับฉุกเฉินนะคะ ในช่วงเทศกาลครับ
ก็เอามือถือถ่ายไว้เลยก็ได้นะคะจะได้โทรไปแจ้งกันได้
ดูเส้นทางที่ลงพื้นที่ทางภาคใต้หน่อยนะฮะขาล่องใต้ก็ต้องไปทางพระรามสองนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ก็ถือว่ารถก็ค่อนข้างมากนะครับ คือผู้รับเหมาเนี่ยเขาหยุดก่อสร้างช่วงนี้แล้วนะฮะ
แต่ว่าก็มันก็ยังมีเส้นทางที่มีสิ่งก่อสร้างอยู่แต่เขาก็พยายามเก็บคืนพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับ
เป็นถนนสายที่มุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้นะครับ คนก็เดินทางกันเยอะนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็มาตั้งจุดต่างๆเพื่อคอยอำนวยความสะดวกกันอย่างเต็มที่นะครับ
ส่วนท่านที่จะเดินทางในช่วงดึกนะครับเพื่อเลี่ยงการจราจรติดขัดในช่วงของถนนพระรามสองขาล่องใต้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ ฝากแจ้งนะครับว่านอกจากเรื่องของสภาพของรถยนต์แล้วตัวท่านเองท่านก็ต้องมีความพร้อมด้วยนะฮะ
ถ้าจะเดินทางตอนดึกแล้วไปถึงแบบโอ้โหเช้ามืดหรือไปถึงเช้าพรุ่งนี้เนี่ย
เพื่อจะได้ประหยัดเวลาในการเดินทางพรุ่งนี้ยังไงก็สามารถโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือตามสายด่วนได้นะครับ
นี่นะฮะที่หน้าจอดูอีกครั้งนะครับ อ่านี่ฮะก็ บันทึกแล้วก็เก็บเอาไว้นะฮะนี่ฮะ
จะมีกู้ภัยฉุกเฉินต่างศูนย์จราจรต่างสอบถามเส้นทางทางลัดทางเลี่ยง

ไปดูบรรยากาศการเดินทางที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร หมอชิดนะฮะ
วันนี้ก็มีประชาชนมาขึ้นรถตลอดทั้งวันนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะจองตั๋วล่วงหน้าเอาไว้แล้วนะครับ
ทางบขส บริษัทขนส่งจำกัดเองคาดว่าวันนี้จะมีผู้เดินทางออกจากกรุงเทพมากที่สุดนะฮะ
เพราะเป็นวันสุดท้ายของการทำงานคาดว่าจะมีผู้เดินทางออกเนี่ยหกหมื่นคนนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็มีทยอยไปบ้างแล้วบขสจัดรถโดยสารเอาไว้
รองรับผู้โดยสาร สี่พันห้าร้อย กว่าเที่ยวนะครับในทุกเส้นทาง
แล้วก็เตรียมรถโดยสารไม่ประจำทางมาเสริมในเส้นทางต่างอีกประมาณเจ็ดร้อยคันนะฮะ
ประมาณการคาดว่าจะมีผู้โดยสารมาที่หมอชิดวันนี้หกหมื่นคนเนี่ย
แต่หมอชิดสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึงหนึ่งแสนคนนะครับ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาบอกยังไงก็เผื่อเวลาหน่อยแล้วกัน
เตรียมเวลาเดินทางเนี่ยเผื่อล่วงหน้าไว้สักสองชั่วโมงก็แล้วกัน ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่ทันเดี๋ยวจะตกรถแล้วจะยุ่งเลยนะฮะ
ทีนี้ค่ะมาดูที่สนามบินดอนเมืองกันหน่อยนะคะ
มีผู้โดยสารมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ
บริษัทท่ากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทประมาณการเดินทางตลอดช่วงสงกรานต์
ก็สนามบินหกหลักอะค่ะ สนามบินสุวรรณภูมิ ดอนเมือง เชียงใหม่ แม่ฟ้าหลวง เชียงราย ภูเก็ต หาดใหญ่เนี่ยนะคะ
มีเที่ยวบินรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ เที่ยวบิน เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน
คาดว่ามีผู้โดยสารประมาณ สองจุดสามเจ็ด ล้านคน เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะ
ขอให้ผู้โดยสารเผื่อเวลาเหมือนกันในการเดินทางไปสนามบินนะคะ
ขอล่วงหน้าแบบสองสามชั่วโมงเลย ป้องกันเรื่องของการตกเครื่องค่ะ ครับ

เอาละครับทุกผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยเขาเริ่มสาดน้ำสงกรานต์กันแล้วนะ